แรก ดูภาพช้าครับพยายามจะเตะก้านคอก่อนนะครับยุทธพงศ์
ลูกล่อลูกชนแกเยอะครับอย่างที่ผมเรียนท่านผู้ชมไปว่าดูเหมือนอาจจะเป็นมวยไม่ค่อยแข็งแรงครับ
โอ้โหแต่ออกอาวุธได้น่ากลัวครับ
ดูครับจังหวะทิ้งด้วยศอกซ้ายซ้ายหน้าทันทีครับ
ดูภาพช้าก่อนครับทิ้งด้วยศอกซ้ายแกพยายามจะขู่เลยครับด้วยศอกครับ
นี่ครับซ้ายแล้วเติมด้วยแข้ง
ขยับค้ำไว้แล้วโดนแข้งซ้ายของพญาเม่นสวนคืนเลยครับ

เราดูภาพช้ากันก่อนครับขยับมาดีดด้วยซ้ายหน้าเจอแข้งขวาคืน
แต่พญาเม่นวันนี้ต้องบอกว่าระบบการตัดสินใจมีปัญหาครับ
ช้าลงไปอย่างชัดเจนครับในวันนี้
โอ้โห วันนี้ดูครับค้ำไว้ง่ายครับแล้วดีดด้วยซ้ายหน้าครับ
ทุกคนที่อยู่ในรอบ๓รอบเราไปกับการตัดตัดตัดของที่ชักเกิด
Blue Corner ยุทธพงศ์มิตรไทยยิม.